คนที่สามเขาเอามงกุฎออกจากแจ็คเรสมาเล่นการเมือง
ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไงนโยบายเขาเป็นอย่างไร
เชิญพี่หนูหนึ่งหรือว่าคุณอัศดายุทธใช่ไหมฮะ

สวัสดีนะครับเอ่ออัศรายุทธคุณวิเศษพงศ์นะครับ
กรรมการบริหารพรรคพลังท้องถิ่นไทยนะครับ
วันนี้สิ่งที่เราจะนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเสมอภาค
โดยที่เราจะไม่แบ่งแยกว่าเขาเป็นเพศที่หนึ่งเพศที่สองหรือเพศที่สาม
สิ่งที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นเนี่ยมี สาม หัวข้อด้วยกันนะครับ
ข้อที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของการเรียนรู้
เราจะส่งเสริมให้มีศูนย์ของการเรียนรู้
ได้รู้ว่าควรจะปฏิบัติต่อลูกยังไง สร้างภูมิคุ้มกันยังไง
ชี้นำเขายังไงบ้างให้เขาเข้าใจว่า
รวมไปถึงการส่งเสริมให้มีหลักสูตรการศึกษาในการศึกษาแบบไทย
ซึ่งต่างประเทศเนี่ยทำมานานมากแล้วนะครับ
ว่าความหลากหลายทางเพศเนี่ยเป็นเรื่องปกติในสังคม
ข้อที่ สอง ก็เป็นในเรื่องของการเข้าถึงนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษาโรค การทำประกัน
การเข้าถึงในเรื่องของการสมัครงานแบบไร้ข้อขีดจำกัดนะครับ
โดยมุ่งเน้นให้เขารู้ว่าสิ่งอะไรที่เขาควรรู้นะครับ
รวมไปถึงการ take ฮอร์โมนด้วยว่า take ฮอร์โมนอย่างไร
ส่วนเรื่องการพัฒนาก็คือการพัฒนากฎหมาย
ให้กฎหมายเนี่ยให้ใช้สิทธิ์เท่าเทียมกันในฐานะคู่สมรส
ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นข้าราชการก็ตามนะครับ
ว่า สามารถทำเงินตราให้กับประเทศได้ นะครับครับ อืม
สิ่งนี้เอ่อเรียนรู้เข้าถึงพัฒนาเนี่ย
จะเป็นแกนหลักสำคัญในการต่อยอดมุมมองใหม่ๆ
รวมไปถึงเพศสภาพที่ตามบัตรประชาชนผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
สามารถมีได้เท่าเทียมกันในฐานะประชาชนไทยประชาชน คนไทยที่มีบัตรประชาชนถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทยครับสิบวิค่ะ